เป็นนุ่มต่อชดนะฮะเอาปืนไปจ่อยิงภรรยาซึ่งเป็นครูสาวเสียชีวิตต่อหน้าลูก
สุดท้ายตัวเองนั้นก็ยิงตัวเองตายตามไปครับ เนี่ยคุณกล้องวงจรปิดนี่จับภาพได้เลยนะ
คือรถเสียการควบคุมอะค่ะ เนี่ยคืออันนี้ก็เสียชีวิตแล้วเพราะยิงไปแล้วนะฮะ
รถก็ถลายเข้าไปอยู่เกาะกลางแบบนี้แหละครับ
ภาพของรถเก๋งเสียหลักปีนขึ้นไปเกาะกลาง
ก่อนจะไปจอดริมถนนประชาวิวัฒน์นะฮะ
ตัดถนนเอเชีย สิบแปด เขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสครับ

ไปพบเด็กหญิงอายุเจ็ดปีนักเรียนชั้นป๑โรงเรียนเทศบาลสาม
เขตเทศบาลเมืองสุไงโกลกนั่งร้องไห้อยู่คุณผู้ชมคนเดียวที่เบาะหลัง
ก็เลยเปิดประตูออกมาว่าเป็นยังไงดูซิ
ไปดูข้างในพบว่าอ้าวที่บริเวณเบาะนั่งคนขับ
ไปพบผู้เสียชีวิตแต่งกายชุดข้าราชการศรีกากี
มีบาดแผลถูกยิงนะเป็นปืนถูกยิงด้วยปืนพกเก้ามมที่ศีรษะ

ทราบชื่อนางสาวนัทธนันตระกูลพรมอายุสามสิบปี
ก็เป็นแม่ของน้องคนนี้แหละนะฮะเป็นคุณครู
สอนวิชาดนตรีที่โรงเรียนสุไงโกลก
ส่วนบริเวณเบาะข้างคนขับผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งคน
ก็คือผู้ชายเป็นพ่อทราบชื่อคือสิบตำรวจโท
บุญยวัฒน์ตระกูลพรมอายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นผู้บังคับหมู่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สี่เจ็ด สุงัยปาดี
ปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยศาลจังหวัดนราธิวาส
ก็มีแผลถูกกระสุนปืนชนิดแล้วก็ขนาดเดียวกัน
ที่ศีรษะด้านขวาหนึ่งนัดแล้วก็บริเวณหว่างขา
ก็ไปพบปืนเก้ามมตกอยู่
แล้วก็มีปลอกกระสุนตกอยู่ตรงที่บริเวณพักเท้าสี่ปลอก

ก่อนที่จะให้ทางด้านของกู้ภัยทานน้ำใจสุไงโกลก
นั้นนำศพทั้งสองคนส่งโรงพยาบาล
ให้แพทย์นั้นชนสูตรพลิกศพอีกครั้ง
ก่อนจะประสานญาติไปรับศพแล้วก็ประกอบพิธีกันต่อไปนะครับ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องไปสอบถามกับเด็กคนนี้

เป็นลูกของทั้งสองคน
สอบสวนมาทราบภายหลังว่าเด็กผู้หญิงคนนี้

เป็นลูกของนางสาวนัทธนันผู้เสียชีวิต

เพื่อไปรับนางสาวนัทธนัน

ซึ่งรออยู่ที่โรงเรียนเทศบาลสามก่อนทั้งสามคนจะขับรถกลับบ้าน
นางสาวนัทธนันเปลี่ยนเป็นคนขับแล้วก็มีฝ่ายชายเป็นพ่อเลี้ยงนั่งคู่กันมา
เด็กก็นั่งอยู่เบาะหลังระหว่างทางกลับบ้านนะฮะเด็กบอกนะฮะบอกว่า
ระหว่างทางทั้งสองคนมีการทะเลาะเบาะแว้งกันในรถโต้เถียงกันไป
พอถึงจุดเกิดเหตุฝ่ายชายพ่อเลี้ยงเนี่ยชักปืนขึ้นมายิงใส่แม่ของเขา
ฟุบลงไปที่เบาะนั่งแล้วรถก็เสียหลักขึ้นไปที่เกาะกลาง
แล้วก็จอดแน่นิ่งอยู่จากนั้นพ่อเลี้ยงใช้ปืนยิงตัวเองตายตามไป
แล้วก็ปล่อยให้น้องคนนี้นั่งร้องไห้อยู่คนเดียว
แต่สุดท้ายเด็กคนนี้ก็กลายเป็นลูกกำพาไปแล้ว
แล้วสิ่งที่น่าสะเทือนใจคือตำรวจต้องสอบปากคำน้องยังอายุเจ็ดขวบเองค่ะ
ต้องมานั่งให้การว่าแม่เขาเสียชีวิตยังไง
โดนพ่อเลี้ยงทำอะไรบ้างแบบนี้นะคะสะเทือนใจเหลือเกินคุณผู้ชม